คนเราก็ต้องสู้ชีวิตกันนั่นแหละ ค่ะ
แต่บางทีชีวิตมันก็สู้เราเหลือเกิน
ดูครอบครัวนี้นะฮะมีกันสี่คนพ่อแม่ลูก
เชื่อไหมแม่นี่เป็นมะเร็ง
และลูกชายวัยสิบเอ็ดก็เป็นมะเร็ง
รายได้ก็ไม่พอต้องหาเงินรักษาด้วยอะไรด้วย
ทีแรกภรรยาที่เป็นมะเร็งก็ทำไข่เจียวขายออนไลน์
ขายไม่ดี ตัดสินใจนี่ฮะมาตั้งโต๊ะ
ขายข้าวไข่เจียวทุกคืนที่เชียงใหม่
สี่ทุ่มถึงตีสอง
พอคนทราบข่าวกันมาแชร์กันเนี่ยฮะ
ตอนนี้คนมาอุดหนุนกันเยอะเลย
ครอบครัวนี้สู้ชีวิตเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งมาขายข้าวไข่เจียวริมถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดฝั่งขาเข้า
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ท่านที่อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ใกล้ๆนะฮะ
หรือขับรถผ่านแวะไปอุดหนุนกันได้ นี่ฮะ สี่ทุ่มถึงตีสองนะครับ
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ย ชื่อคุณผ่องศรีนะฮะคุณผ่องศรีพรหมจันทร์นะฮะอายุสามสิบเจ็ดปี
นี่สามีนะครับมาช่วยนะครับสามีชื่อคุณวราวุฒิอายุสี่สิบห้าปี
แล้วที่มาจะมีลูกสาวอายุหกขวบกับลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบด้วย
มาช่วยกันเตรียมข้าวเตรียมของขายข้าวไข่เจียวนะฮะ
คุณวราวุฒิที่เป็นสามีเป็นหัวหน้าครอบครัวบอกว่า
เขามีอาชีพรายเดอร์ขี่จักรยานยนต์ส่งอาหาร
ภรรยาเนี่ยป่วยมะเร็งมะเร็งที่ช่องปาก
นี่ฮะที่มาทำข้าวไข่เจียวอยู่และต้องตัดลิ้นไปแล้วนะฮะ
จนตอนนี้พูดไม่ชัด กินอาหารก็กินเป็นก้อนไม่ได้
ต้องกินอาหารเหลว ก่อนหน้านี้รักษาตัวมาปีนึงอาการก็พอจะดีขึ้นบ้าง
รายได้ไม่พอใช้ครอบครัวก็เลยเอ๊ะจะเอายังไงกันดี
ภรรยาตัดสินใจเอาตอนนี้พอไหว ทำข้าวไข่เจียวขายก็แล้วกัน
ตัดสินใจเอาตั้งโต๊ะขายข้างทางก็ได้
พอคนเห็นคนมารู้เรื่องรู้ราวก็ช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์
ตอนนี้คนก็มาอุดหนุนอยู่เยอะพอสมควร
แต่ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่คุณผ่องศรี

นี่มะเร็งช่องปากตัดลิ้นไปแล้ว

คนโตลูกชายอายุสิบเอ็ดคนเล็กลูกสาวอายุหกขวบ
ลูกชายวัยสิบเอ็ดป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง

ต้องหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว
หาเงินมารักษากันเนี่ยฮะสองคนแม่ลูก
ไม่ไม่คิดไม่ฝันเลยแบบเออ
จะมีแบบเอ่อต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
ยังไงก็ฝากฝาก อ่า

ครับ ครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ

บอกว่าก็เห็นเรื่องราวของครอบครัวนี้จากโลกออนไลน์นี่แหละ

มารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดอะ ค่ะ
เพราะปกติเขาจะมาตั้งร้านประมาณสี่ทุ่ม
ถือว่าช่วยช่วยกันนั่นแหละเห็นครั้งแรก
เราก็รู้สึกสงสารเขาด้วยเนาะ ใช่ใช่ครับ
อันนี้มารอตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ มารอ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มแต่วันนี้แอร์อาจจะมา late

แกเพิ่งมาตอน
ทุ่มโอเคถือว่าผมก็ยังมา
แกก็ยังมาโอเคอยู่
ท่านที่ต้องการให้กำลังใจครอบครัวนี้นะครับ

ฝั่งขาเข้าในอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะ

ราคาขายไม่แพงเลย

ทำไมชีวิตมันหนักหนาสาหัสอย่างนี้เนี่ย

นะคะอยากจะส่งกำลังใจเนาะ ครับ
ขอให้ไปอุดหนุนกันเยอะ ครับ